สองสามีภรรยาชาวจังหวัดตรังได้ร้องขอความช่วยเหลือ
ด้านคดีความจากตำรวจกองปราบนะครับ
หลังจากลูกชายต้องเสียชีวิตลง
แต่ว่าไม่ปักใจเชื่อว่าจะถูกไฟช็อตตาย
ตามที่ตำรวจในพื้นที่ได้สรุปคดีเอาไว้

ผลสรุปการเสียชีวิตของลูกชายที่ไม่ตรงกัน
ทำให้พ่อแม่คล่องใจเดินทางมาจากจังหวัดตรัง

กรณีที่นายธนวิทย์หรือหมูอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ลูกชายเสียชีวิตอย่างมีเงื่อนงำ
บริเวณคลองสาธารณะห่างจากบ้านพักประมาณสองร้อยเมตร
ในพื้นที่หมู่เก้าตะบนคลองปางอำเภอรัศดาจังหวัดตรัง
ตอนนี้คดีผ่านมาหกเดือนแต่กลับไม่คืบหน้า
เนื่องจากผู้ต้องสงสัยเป็นลูกชายตำรวจในพื้นที่
ผลการชนะสูตรครั้งแรกแพทย์ระบุว่าถูกไฟฟ้าช็อต
แต่ครั้งที่สองส่งร่างไปชนะสูตร

ผลชนสูตรแพทย์ลงความเห็นว่า
เสียชีวิตจากสมองถูกกระแทกด้วยของแข็งไม่มีคม
จากนั้นจึงนำผลเบื้องต้นมอบให้ตำรวจ
และได้มีการสอบปากคำพยานสามปาก

บอกว่าไฟจอดแน่นอนผมไม่ใช่จอด
หมอไม่มีไฟโจทย์แกว่าโจทย์ก็ว่าไม่ใช่โจทย์

เสร็จแล้วทางครอบครัวก็เออมันสงสัย
แล้วก็เออเอาไป ชั้นสู้ดู

มันไม่เหมือนกันเลยกับที่โรงพยาบาลนี้พูด

ผลข้างหลังนี่มันมีจำที่ข้างหลังที่ชายโครง
แล้วที่ ก้างนี้ก้างกับมัมนี้

การเสียชีวิตของลูกชายน่าจะเป็นการฆาตกรรม

ส่วนศพของลูกชายตอนนี้ยังไม่ได้เผา
โดยครอบครัวยืนยันว่าจะเก็บไว้
กว่าความจริงจะปรากฏ
ก่อนก่อนเกิดเหตุมีลูก
ลูกลูกตำรวจ

ตอนนั้นแฟนในคนที่

แล้วก็ลูกชายป้าก็กลับมาบ้าน
แต่ว่าเวรในคนที่คิดเหตุการณ์นั้นบอกว่า
ลูกชายป้าชื่อเล่นชื่อหมูใช่ไหม

ถ้าแฟนมึงจะได้กับผัวกู

ถ้าแฟนมึงจะได้กับผัวกูมึงจะว่ายังไงวะ
แล้วลูกชายก็บอกว่า

ถ้าเขาจะเอากันเรื่องของเขา
ด้านอดีตแฟนสาวยืนยันว่า
ไม่ได้มีส่วนรู้เห็นกับการเสียชีวิต

ก็ยอมรับว่ามีปัญหากันจริง
ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันก่อนหน้าเขาจะเสียนะตอนประมาณยังสิบนาทีเกือบตีหกหกโมงเช้านะยังโทรคุยกันอยู่เลยค่ะ

แต่ว่าถ้าถามว่าเวลาพิมพ์เซ็ตอะไรน่ะเวลามันมีคนมีมีมีโต้เถียงกันเล็กๆน้อยๆ
แต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนั้นก็มีเออมันก็เป็นปกติ
แต่ว่าไม่ไม่ได้โกรธไม่ได้มีปัญหาอะไรกันค่ะ
แล้วระหว่างที่เราคบกันเนี่ยมันมีเรื่องมือที่สามอะไรมาเกี่ยวข้องหรือเปล่า

ไม่มีค่ะ หนูก็ไม่มีมือที่สามหนูก็ไม่มีค่ะ

ยันค่ะ ยืนยันค่ะหนูไม่มีใครหมูก็ไม่มีใครค่ะ
แหล่งข่าวในพื้นที่ยืนยันว่าเป็นลูกเลี้ยงของตำรวจนายหนึ่ง
แต่ตำรวจคนดังกล่าวก็ไม่ได้ส่งเสียเลี้ยงดู
ส่วนแม่ของชายต้องสงสัยถูกจับกลุ่มคดียาเสพติด
ตัวชายคนดังกล่าวเองก็หลบหนีหมายจับในคดียาเสพติดเช่นกัน
หลังเกิดเรื่องไม่เคยติดต่อกลับมาที่บ้านอีกเลย
ด้านผลตำรวจตรีนุกูลไกรทอง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตรังยืนยันว่า
จะเร่งรัดคดีนี้เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน